รัฐบาลสหรัฐอเมริกาภายใต้นายโจไบเดนประธานาธิบดี
ได้ออกแถลงการประณามการจับกุมตัวนักข่าวในเมียนมา
พร้อมทั้งแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
โดยเมื่อวานนี้มีรายงานนักข่าวถูกจับกุมอย่างน้อย หก ราย
ในข้อหาฝ่าฝืนกฎหมายรักษาความสงบในนครย่างกุ้ง
ที่ขณะนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำทางตอนเหนือของนครย่างกุ้ง
ขณะเดียวกันได้มีการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของเมียนมา
ปล่อยตัวนักข่าวที่ถูกจับกลุ่มโดยเร็วที่สุด
การจับกลุ่มดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของเมียนมา
สลายกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐประหารในประเทศ
และมีการยิงปืนรวมทั้งแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุม
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบแปด ศพ และบาดเจ็บจำนวนมาก